อีกหนึ่งเรื่องอยากรู้มากมากจริงเรื่องนี้

แจ๊คบอกว่าพระเอกสายติสเนี่ยทำแฟนสาวไฮโซท้องแล้วแต่งงานสายฟ้าแลบ
ล่าสุดอนันดาค่ะอนันดาเอลริงแฮมไปออกงานนะคะ
เปิดตัวกันไปเรียบร้อยเอาไปถามอ นันดาหน่อยอนันดาว่ายังไงบ้าง ค่ะ
ไม่ใช่เหรอแล้วเป็นสายอะไรอะอนันดา
เดี๋ยวไปฟังค่ะแล้วรวมถึงเรื่องท้องจริงหรือเปล่า

เขาบอกไฮโซเขาบอกว่าแฟนเขาเป็นอะไรเดี๋ยวไปฟัง

จากเรื่องเครียดตอบหามากจัดไปค่ะ
ไม่ผมไม่ผมไม่สายติดฮะผมสายเดียวกันกับซันนี่ฮะสายแฟชั่นฮะ
คนใกล้ตัวที่แบบควรจะรู้ว่าแบบถ้าเรื่องเรื่องใหญ่อย่างนี้มันเกิดขึ้นกับผมเนี่ยผมต้อง
ผมต้องพูดอยู่แล้วผมต้องบอกก่อนอยู่แล้ว
มีการแบบโทรหาผมแบบเออน้องสรุปว่ามันยังไงอะน้อง
อะไรอะไรของพวกแกบ้าเปล่า
ก็มีแฟนอยู่อย่างที่รู้กันอยู่
เขินจังเลยใช้คำว่าแฟนเนาะสาวตัวเล็ก
เออมีมีแฟนเป็นฮอบบิท
ไม่มีใครท้องครับผมก็ไม่ได้ท้องครับเขาก็ไม่ได้ท้องครับ

ไม่มีมดลูกค่ะสบายใจ
สมัยนี้เราไม่รู้แล้วไงสมัยนี้มันทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้แล้วไง
บ้า หรือเปล่า เออ ใช่ ฉันไม่ได้ ท้อง นี่ฉันไม่มีมดลูกคุณผู้ชม อนันดาไม่ได้ ท้องแฟน ก็ไม่ได้ท้อง คุณ ล่ะคะพี่แจ๊ค

ฟนเป็นไฮโซแล้วตัวเล็กคนในรูปจริงใช่ไหม